คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะมีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้น

ไม่ใช่ฮะนี่ฮะวันเสาร์นี้มีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้น
เพราะตอนเก้าโมงครึ่งเรามีลุ้นในการจับรางวัลทองคำแท่ง
มูลค่า๑ล้านบาทจากคาราบาล

เพราะว่าคาราบาลเขาแจกจริงแจกอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมจำคุณเอกนรงค์หรือว่าคุณจ้านได้ไหมฮะ

พี่จ้านเป็นคนโชคดีทองล้านคนแรกจากคาราบาลวันนี้
เขาได้นำรางวัลจากคาราบาลแดงไปปลดหนี้

ทกศให้กับครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมากเลยนะครับ
จากปลดหนี้แล้วก็จะนำไปปรับปรุงร้านมอเตอร์ไซค์
เพื่อต่อยอดอาชีพอีกด้วยนะครับ
คาราบาลเขายังคงแจกหนักอย่างต่อเนื่องนะฮะ
เพื่อช่วยให้คนไทยสร้างอาชีพได้อย่างมั่นคง
บอกเลยนะครับว่าเศรษฐีหน้าใหม่ของเรามีอยู่ทั่วประเทศนะฮะ
ต้องรอลุ้นรอติดตามการประกาศผู้โชคดีทุกวัน
ในรายการตลอดข่าวด้วยนะครับ
ค่ะย้ำรางวัลกันอีกชัดนึงนะ

เพราะว่าที่จะแจกจะขึ้นมาด้านข้างนี้ค่ะ
นี่ทองล้านไม่ใช่แค่ทองล้านอย่างเดียว
เห็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดเรียงรายอยู่ใช่ไหมคะ
มอเตอร์ไซค์ที่ตกแต่งสไตล์คาราบาลแดงนะคะ
รวมมูลค่าแล้วนะทั้งทองคำแท่งทั้งมอเตอร์ไซค
กว่า แปด ล้านบาทเชียวนะคะ อยากร่วมเป็นเศรษฐีเจ้าของทองล้านทำยังไง โอ้โหครับ
ง่ายค่ะดื่มคาราบาลแดงหรือว่าคันโซคูณสองก็ได้
พอดื่มเสร็จปั๊บนะเก็บฝาเอาไว้คุณผู้ชมถ้าเกิดใครที่ดื่มคาราบาลแดง
เอาเศษกระดาษมาแล้วก็เขียนเลยเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองพับให้เล็ก
แล้วก็ใส่ใต้ฝาอ๋อต้องบอกก่อนเขียนวิตามินบีสิบสองอย่างเดียวไม่พอ
ต้องเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยพับแล้วใส่ใต้ฝาบีบให้แน่น
ส่วนคันโซคูณสองค่ะเอาเศษกระดาษมาเขียนคำเดียวเลยสั้นๆง่ายๆตับ
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรพับใส่ใต้ฝาบีบให้แน่น
อีกนิดนึงเขียนด้วยลายมือนะจ๊ะ ใช่ค่ะห้ามพิมพ์ห้ามปริ้นนะ
หลังจากนั้นค่ะก็ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
หรือบางคนบอกว่าขอใกล้บ้านได้ไหมได้ค่ะไปได้เลย
ส่งที่กล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอลร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ โอ้ยพูดมาซะขนาดนี้จะรอช้าอยู่ใยล่ะคะ
เขาแจกกันทุกวันนะคะติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
รายการตลอดข่าว เก้าโมงครึ่ง ส่งมาได้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคา สิบ บาทเท่าเดิม
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนับดื่ม
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับค่ะ
กลูโคโรโนแลคโทน และสารสกัดขมิ้นชัน
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะ
เศรษฐีทองล้านหน้าใหม่จะเป็นใคร
ทุกคนส่งมาเลยมีโอกาสเป็นเศรษฐีจับแจกล้านที่สองวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ